เป็นอุทาหรณ์ละกันสำหรับสายยก อืม
เล็กไม่ใหญ่ไหวหรือเปล่าถามตัวเองก่อน
ไม่งั้นจะเป็นคลิปแบบนี้ค่ะ
คลิปสั้นค่ะแต่บอกเลยว่าเจ็บและจุกมาก
อันตรายจริงเธอหงายหลังร่วงตกลงมาจากบันไดน่ากลัวมากคุณผู้ชม
กระแทกพื้นเสียงดังสนั่นเลย
หญิงสาวที่ประสบเหตุก็นำคลิปของตัวเธอเองมาโพสต์
บอกว่าตอนแรกเธอไม่อยากจะโพสต์เท่าไหร่นะ
เพราะว่ากลัวจะถูกตำหนิว่าเออก็ประมาทเองนี่นะ
แต่ว่าอย่างน้อยเธอบอกว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นเพิ่มความระมัดระวังได้บ้าง
ก็เลยโพสต์ลงโซเชียลค่ะไอ้สาเหตุก่อนที่เธอจะตกลงมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าเธอยกของขึ้นบันไดเป็นของไม่หนักนะคะ
บอกแต่ว่าชิ้นมันค่อนข้างใหญ่ก็เลยทำให้มองขั้นบันไดไม่เห็นค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหเธอเจ็บเหมือนกันนะอาการบาดเจ็บเธอบอกว่าไม่หักไม่แตก
หัวไม่เจ็บเท่าไหร่แต่แขนเนี่ยเจ็บอยู่หลายวันเหมือนกัน
ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็จะขึ้นลงบันไดโดยเฉพาะแบกของแบกของไปด้วยเนี่ย
เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะคะอย่างที่เธอบอกเอาไว้
ร่างกายคนเราไม่มีอะไรทำอะไรต้องระวังค่ะ